ทางเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยนำเรื่องนี้มา
ผมก็ต้องปรึกษาท่านรองนายกสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยแหละครับว่า
เราจะเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้มาอย่างไร
ท่านก็แนะนำในส่วนที่เป็นเรื่องของการตรวจพิสูจน์เรื่องเส้นผม
ทีนี้มันมีประเด็นตรงตรงที่ว่า
คุณตาเองเนี่ยได้เอ่ยให้ทราบในวันนั้นเนี่ยว่า
ท่านสงสัยว่าท่านเนี่ยจะได้รับยาเสพติดเข้าไปในร่างกาย
อันนี้เกิดจากการที่คุณตาเป็นคนเป็นคนพูดให้ผมฟัง
ผมก็เลยกลับมามองว่าแล้วเรื่องนี้มันน่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
พอฟังแล้วก็รู้ว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ

และอะไรที่จะตรวจได้ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดไม่ทันละ นะครับ อ่า

มันก็เหลือแต่เส้นผมอะที่ที่มันจะทัน

ก็เลยถามว่าทั้งสองท่านเนี่ยรับยาเนี่ยเหมือนกันตลอดไหม
คุณตาคุณยายก็บอกว่ากินยาเหมือนกันมาโดยตลอดเลย
เพราะฉะนั้นเขาเท่ากับว่าถ้าพบก็ต้องพบทั้งตาและยายใช่ไหมครับ
แต่บังเอิญว่า นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นมันเป็น
มันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ

ครับ อ่าคือคือโดยสรุปเนี่ยก็คือ

คุณยายเนี่ยเจอเจอสารยาที่มันเป็นลักษณะแปลกปลอมจากยาประจำที่เคยทาน
แต่คุณตาเนี่ยไม่เจอเพราะว่าตรวจย้อนหลังได้แค่ไม่กี่เดือน
คุณยายเนี่ยยาวไปถึงสิบกว่าเดือนนะครับ

คุณเอกพบด้วยนะคุณตาคุณยายคุณพัฒน์ด้วยนะ
ตอนนี้ทนายของลูกสาวคนเล็กของคุณตาคุณยายอยู่กับผมในสาย ครับ
เดี๋ยวพี่มาอธิบายเพิ่มเติม นะฮะเผื่อจะได้ฟังทางทางนี้เขาด้วย ได้ ครับยินดีครับ
ทางทนายความจะได้ลองลองพูดคุยตรงนี้กันด้วย
สวัสดีครับทนายครับ อ่าคุณทนายบอกขอให้ใช้ชื่ออ่าทนายของ สวัสดีครับ
คุณแหม่มลูกสาวคนเล็กคุณตาคุณยายนะอย่างอย่างนี้ใช่ไหมคุณทนาย
ครับผม คุณทนายเมื่อวานเนี่ยข่าวเรื่องผลการตรวจเส้นผมของคุณตาคุณยายเนี่ย
ออกมาแล้วผมเชื่อว่าทนายเนี่ยได้ฟังได้ได้ยินได้ฟังข่าวแล้วล่ะ
ครับ มองยังไงฮะในมุมของทนายของทางฝั่งลูกสาวของคุณตาคุณยาย
ลูกสาวคนเล็ก ผมเนี่ยไปยื่นหนังสือที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ผลปรากฏว่าผมโทรไปสอบถามเมื่อวันที่สามสิบ ครับ ตุลาคมที่ผ่านมา

จะออกอีกหนึ่งเดือน อีกหนึ่งเดือน แต่อยู่อยู่มาเมื่อวาน
เซอร์ไพรส์เลยครับว่าพบ ตัวยาที่มี ความรุนแรงมากกว่า
ไม่ตกใจนะครับเพราะว่า ประวัติการรักษาของคุณยายเนี่ย
มีทั้งหมดหกที่ แล้วแล้วผมถามคำเดียวครับว่า อ่า
มั่นใจได้ยังไงว่า ยาเสพติดหรือยาอะไรที่สถาบันนิติ
กล่าวอ้างนั้นน่ะไม่ใช่หมอเป็นคนสั่งให้คุณตาคุณยาย อ่าไอ้ยาที่ว่ามีผล
ต่อการสื่อสาร มีผลต่อประสาทปฏิกิริยาอะไรต่างคุณตาคุณยายเนี่ย
ตรงเนี้ยใช่ไหม เดี๋ยวพี่ครับผมขอโทษทีคุณตาตรวจไม่พบเอาคุณยายเอาเฉพาะคุณยาย อ่า
คุณตาเนี่ยตรวจไม่เจอเจอแต่คุณยาย เอาเฉพาะคุณยาย คุณยาย ปีที่แล้ว
คุณยายไปรักษาอะไรบ้าง หมายถึงปีหกห้านะสองห้าหกห้า ใช่ปีหกห้าคุณยายไปรักษาอะไรบ้าง
ไม่มีใครรู้ถูกต้องไหม อ่าเอ้าก็ปีสองห้าหกห้ายังอยู่บ้านของลูกสาวคนเล็ก
อยู่ไม่ใช่เหรอเพิ่งออกมาเมื่อเมื่อเมษาหกหก ถูกต้องครับพี่ผมอะ
ทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมให้ สถาบันนิติ
เนี่ย ไปขอประวัติมาเขาจะได้รู้เขาจะได้ไม่มาออกข่าวมั่ว ทนายทนายเนี่ยไปยื่นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ตุลาคม ถูกต้องครับมีหนังสือลงรับด้วยครับ วันนั้นเนี่ย
ไปยื่นไปยื่นเพราะว่าได้ยินข่าวว่าจะมีว่ามีการตรวจเส้นผมคุณตาคุณยาย
อย่างนี้หรือเปล่า อ่าเรา อ่าเราก็เลยไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ถูกต้องครับพี่ ดูจากสื่อมวลชนครับ
กระทรวงยุติธรรมเลยก็คือที่ตรวจตรงนี้ใช่ไหมพี่ธนกิจ
ครับ อ่าไปยื่นเพื่อจะขอให้เขาตรวจว่า อ่าคุณตาคุณยายเนี่ย
ได้ทานยาจากโรงพยาบาลไหนทานยาตัวไหนอะไรยังไงบ้าง
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เพื่อเปรียบเทียบสารเคมีในร่างกายให้ตรงกันครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวอีกเดือนนึงอีกเดือนนึงผลถึงจะออก
ใช่ครับ แต่อยู่ดีดีเมื่อวานมีผลเรื่องตรวจเส้นผมของคุณตาคุณยายออกมา
ถูกต้องครับพี่ ทนายก็เลยบอกอันนี้ตกใจ
ตกใจครับตกใจว่าเอ้าทำไมบอกเราว่าเดือนนึงทำไมออกมาเลย
ออกข่าวด้วยอ่าแต่แต่ผมไม่ตกใจนะว่าตรวจเจอสารเคมีในร่างกายที่ว่า
มันอยู่ใน ยาที่คุณยายรับประทานอยู่แล้ว
อ่าอ่าทีนี้ทีนี้
ผมถึงบอกว่าผมทำหนังสือเพื่อให้
กับที่เจอในเส้นผมมันเป็นตัวยาเดียวกันหรือไม่

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ